แต่นี่เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปี
คืออายุหกสิบเจ็ดปีคุณยายท่านก็มีเงินเบี้ยคนชราในบัญชี
วันนี้ท่านก็ให้ลูกชายบุญธรรมพาไปทำ เอ ที เอ็ม
ลูกก็ให้ลอยอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำธุรกรรมในธนาคารให้ ครับ
นะคะแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจะได้ใช้เลยค่ะ อะไรเนี่ย
คุณยายสิ้นใจเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าธนาคารนี่แหละค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.เมืองอุทัยธานีกับกู้ภัยไปที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ
ตอนที่ไปถึงนะคะก็พบนายสมโพธิจันทรัฐลูกบุญธรรมของคุณยาย
รอให้การอยู่ค่ะเขาเล่าบอกว่าเขากับแม่คือคุณยายจันเพ็ญสุริยาอายุหกสิบเจ็ดปี
อยู่ที่เชิงเขาสแก่กรัง แล้วแม่เนี่ยก็มีเงินเบี้ยคนชราอยู่ในบัญชี สามพันสองร้อย บาท
แม่ไม่มีบัตรก็ไม่ได้เอาตังค์ออกมาใช้ใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยขอให้เขาช่วยขี่สำล้อ
มาทำบัตร เอ ที เอ็ม หน่อยจะได้เอาตังค์ออกมาใช้ได้
พอมาถึงหน้าธนาคารเขาก็เข้าไปเดินเรื่อง
แม่ก็นั่งรออยู่ที่ตรงสามล้อนี่แหละค่ะ เดินออกมาอีกทีนึงนะคะ
ทางคุณสมโพธิบอกว่าเห็นแม่สะอึกแล้วก็หายใจเฮือกสุดท้ายเนี่ยสามครั้ง
หลังจากนั้นก็สิ้นลมไปค่ะก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจ
นายสมโพธิบอกว่าแม่เป็นโรคเยอะทั้งโรคไตเบาหวานความดัน
แล้วท่านก็เป็นคนดื้อไม่ยอมกินยาไม่ยอมรักษา
จนสุดท้ายวันนี้ก็แม่ก็เสียชีวิตนะคะ
พื่อที่จะนำร่างไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
แกติดเตียงแล้วแกมาเบิกมาถอนไม่ได้

แกไม่ได้กินยาไม่ได้รักษาแกดื้อ

อยู่ดีแกพับล่วงไปเลย

อยู่แกสะอึกสามทีแล้วก็เสียเลย